คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้มีเรื่องของปู
ล่าสุดมีเรื่องของกุ้งเป็นกุ้งมังกรค่ะ

นี่ค่ะผู้บริโภคร้องเรียนมา

จากก่อนหน้านี้เป็นข่าวเรื่องปูมาเป็นกุ้งแล้ว
มีลูกค้าไปซื้อกุ้งมังกรตัวละห้าร้อยบาทนะคะ
ที่ตลาดประมงอ่างศิลาซื้อมาหนึ่งตัวค่ะ
ทางร้านบอกว่าเดี๋ยวย่างอบชีสให้
ลูกค้าก็มั่นใจไว้ใจทางร้าน
ร้านก็เอาบัตรคิวไปให้ลูกค้าบอกรอยี่สิบนาทีนะ
ลูกค้าก็เลยเดินไปซื้อของอย่างอื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาเอา
สุดท้ายพอกลับมาถึงบ้านแกะกุ้งมังกรกำลังจะกิน

ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาจริงเอาจังตรวจสอบและมีบทลงโทษ
คุณผู้ชมหลายท่านที่เห็นข่าวนี้แชร์อยู่ในโลกออนไลน์

เพราะว่าจำได้เนอะเพิ่งมีข่าวเรื่องของปูสามมกราคม

ผ่านมาไม่เท่าไหร่เอาเป็นกุ้งมังกรอีกแล้ว
ตอนนั้นบอกไปซื้อแล้วก็เดินไปที่ไหนก่อนแล้ว

เหมือนสลับเอาแบบไม่สดมาให้ลูกค้าอะไรแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปสำรวจตลาดประมงของอ่างศิลานะคะ

ที่กำลังเป็นปัญหาแชร์อยู่ในโลกออนไลน์ตอนนี้ค่ะ

ลูกจ้างของร้านบอกว่าขอชี้แจงหน่อย
คือก่อนจะขายให้ลูกค้าแจ้งแล้วว่ากุ้งมังกรมีหลายเกรดหลายราคา
แนะนำให้ลูกค้าซื้อกุ้งมังกรสด

ถ้าเลือกกุ้งมังกรเกรดนี้เอาไปต้ม
เนื้อมันจะไม่แน่นนะเนื้อมันจะเละหน่อย
แต่ลูกค้าบอกว่าอืมเอาแบบนี้แหละยืนยันจะเอาแบบนี้เอาเกรดนี้อะค่ะ
ก็บอกไปว่าถ้าไม่พอใจคุณภาพ

ตอนนั้นลูกค้าก็โอเครับปากไม่มีปัญหาอะไร
แต่ทำไมสุดท้ายเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ลงโซเชียล
เจ้าของตลาดสั่งปิดร้านเลยนะคะ
สั่งให้หยุดขายทางร้านบอกว่าตอนนี้ทางร้านก็เลยเดือดร้อนมากค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับตลาดที่เกิดเรื่องเนี่ยนะคะ
เจ้าของตลาดเขามีกฎเหล็กก็คือถ้าตรวจสอบแล้วพบว่านำสินค้าก็คือ
ของตลาดอาหารทะเลสดจังหวัดชนบุรี
จะถูกยึดแผงที่ขายคืนเลย

แล้วจะถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย

เขามีกรรมการของตลาดค่ะคอยตรวจสอบคุณภาพอยู่ตลอดนะคะ
ดังนั้นอันนี้เนี่ยร้านนี้ถูกปิดเลยสั่งห้ามขายเลยอะค่ะ โอ้โห